ก็มีหลายจังหวะที่หวาดเสียวเหมือนกันเจียนอยู่เจียนไป
เนี่ยครับจังหวะคืนนะครับ เกือบไปเหมือนกันแหละครับ
บอลแรกไม่ดีครับเข้าถึงตัวทางฝั่งของเมืองทอง
แล้วก็เนี่ยนะครับจังหวะสำคัญสำคัญของทาง ฝั่งของทางอุทัยธานีก็มีเหมือนกันเลยครับ
พยายามที่จะเซตบอลนะครับแล้วก็ บุกขึ้นมาขวานะครับโล่งอยู่เลยครับอินบารัด
แล้วก็เนี่ยครับเปิดมงไม่โดนบอลเลนี่เข้าทางซัดเลยครับโอ้โหริคาโดซานโตส
เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ถือว่าแนวรับของเมืองทองพลาดนะครับ
หนึ่งศูนย์ เพียงพอนะครับทางฝั่งของอุทัยเอาชนะเมืองทองครับ
ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้
ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจนะครับบุรีรัมยูเนเต็ดที่มีทางอีชีอินะครับ
ก็ส่งธีรทรลงเป็นตัวจริงเลยหลังจากที่ย้ายมาจากมารินอสในเจลีก
ช่วงเล็กสองเจอกับระยองนะครับอันดับสิบสามของไทยลีกสอง
ซึ่งเคยเป็นทีมในไทยลีกหนึ่งเมื่อรูปการณ์ที่แล้วด้วย
ก็ขึ้นนำนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับจังหวะของทางบุรีรำเนี่ย
ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ ลุยขึ้นมาต่อ เนื่องครับ แล้วจะไปเองเข้ากรอบเขต โทษ แล้วยิง ด้วยขวาเซฟครับ
นี่ครับเซฟอีกทีนึงแล้วบอลเข้าทาง หาจังหวะนะครับ
พยายามจะยิงก็ยิงไม่ได้สักทีหนึ่งแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับ
มาได้ประตู สองศูนย์ ด้วยนะครับจากทางโจทานโบลิงกินะครับ
ก็มีจังหวะสำคัญสำคัญเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
บุรีรำเนี่ยก็มีโอกาสจะได้ประตูหลายครั้งเหมือนกัน
แต่เป็นว่าเอาชนะไปนะครับผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้นะครับ
สำหรับประสาทสายฟ้านะครับ ก็ผลในคู่ที่เหลือนะครับ
สรุปโดยรวมเนี่ยก็กลายเป็นว่าทีมในไทยลีกหนึ่ง
รอบนี้ลงแข่งเนี่ยเหลือมาสิบสองทีมส่วนไทยลีกสองเนี่ยเหลือทีมเดียวนะครับ
แล้วก็มีไทยลีกสามเนี่ยผ่านเข้ารอบได้สามทีมนะครับ
ก็เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างสนุกปีนี้สำหรับฟุตบอลลีกครับเลยแหละครับ